ดิฉันเขยิบพามาหน่อยแถวขาเข้ารามอินทาตรงกม.
ตรงนั้นมันเป็นสะพานสะพานข้ามตรงรามอินทา
อันนั้นรถก็ผ่านไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะมันขวาง

รถอะไรฮะเนี่ย นี่รถปริศนีย์ไทยคุณเนี่ยมันพลิกตะแคงแบบนี้
แล้วในรถนะมีลูกสาวลูกสาวสามขวบนั่งมาด้วยค่ะ
เด็กจะเป็นอะไรพ่อจะเป็นอะไรไหม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณเกือบตีสามค่ะ
ซึ่งตำรวจที่สนคณะยาวก็ได้รับแจ้งเหตุ
เป็นรถของบริษัทปรายศนีย์ไทยพลิกตะแคงกีดขวางถนนตรงนี้
สะพานข้ามแยกรามอินทาค่ะคุณผู้ชมกมแปดตรงเชิงสะพานเลย
ถนนรามอินทาขาเข้าเนี่ยนะคะพอไปถึงเนี่ยเจอโอ้โห
รถบรรทุกหกล้อค่ะของบริษัทปริศนีย์ไทย
ถามว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันพลิกล่ะ
ชนกับเสาไฟค่ะคุณผู้ชมเสาไฟริมทางนั่นแหละล้ม
แล้วรถก็เลยพลิกตะแคงขวางอยู่สองเลนไปไหนไม่ได้อะ
แล้วอย่างหนึ่งนะล้อหน้าล้อหน้าก็หลุดออกมาด้วยค่ะ
โอ้เจอไหมคนขับเจอค่ะเขาไม่ได้หนีไปไหน

นี่คุณผู้ชมดูที่พื้นถนนสิมันก็เป็นร่องรอยนะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปคุยกับคนขับ
คนขับรถปริศนีย์ไทยคันนี้อยู่กับลูกสาวด้วยสามขวบค่ะ
นั่งมาในรถคันนี้ก็ได้รับบาดเจ็บแหละฟกช้ำมีรอยถลอก
ถามตัวคนขับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิ
คือตัวคนขับบอกนะว่าไปรับพัสดุปริศนีย์รับมาเต็มคันรถเลย
จากตรงที่ทำการปรายศนีย์ที่กบินบุรีของปลาจีนนะคะ
จะไปที่หลักสี่ไงแล้วตอนนั้นน่ะขับรถมา
เมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมาน่ะฝนตกถนนลื่น
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเสาไฟแล้วก็พลิกแบบนี้เลย
ตำรวจก็ต้องรีบเคลียร์เลยค่ะปิดการจราจรบนสะพานก่อน

มาใช้ทางราบข้างล่างก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องรอประสานรถใหญ่
เป็นรถเครนให้มาช่วยยกแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมถึงจะเคลียร์เส้นทางตรงนี้ได้อะค่ะ ครับ